การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
ดูก็รู้ว่าเป็นทุกขลาบ
เพราะว่าหน้าพักนี่คิ้วขมวด

ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะวันนี้ชื่นมื้นนะคะ

ของคุณเศรษฐาคุณเศรษฐานี้ไม่ได้เห็นสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็
วันนี้ก็ปรากฏตัวนะคะเป็นการประชุมสอสอของพรรคค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษดร
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็คาดว่าการประชุมสสในวันนี้
จะคุยกันเรื่องการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยนะครับ
ก็คือคุณเศรษฐาทวีสินเพื่อที่จะให้มีการโหวตในสภาวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ
คุณเศรษฐานี่ถ้าดูก็นั่งข้างคุณอุ้งอิ๊งนะคะ
แล้วก็ก่อนเริ่มประชุมนะคะในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพัก
ก็ได้ให้ตัวแทนของแต่ละพักไปสรุปความเห็นของสอสอของภาค
ซึ่งตัวแทนของภาคอีสานค่ะ นางมณพรเจริญศรีสสนครพนมเนี่ย
ก็พูดถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
สสอีสานเนี่ยนะคะก็ได้ยกยอดคำถามในที่ประชุมภาคอีสาน
ส่งกำลังใจให้ทีมเจรจาเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลให้ได้
เพราะเชื่อมั่นว่าคนอีสานต้องการให้เป็นรัฐบาล
ไม่ต้องการให้เป็นฝ่ายค้านนะคะ
ซึ่งพอหลังพูดจบเนี่ยคือตามรายงานบอกว่า
คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยปรบมือขอบคุณสสอีสานเลยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่มาของรอยยิ้มของคุณเศรษฐาในวันนี้ด้วยหรือไม่ค่ะ
เรื่องของความคืบหน้าของการจัดตั้งรัฐบาลที่สสหลายท่านนะคะ
ได้ยกยอดคำถามในที่ประชุมภาคอีสาน
เพื่อให้ผู้ที่อยู่ในทีมเจรจาได้รายงานถึงความคืบหน้า
นอกจากนั้นสสอีสานก็ได้ส่งกำลังใจนะคะ
ว่าให้ทีมเจรจานี้เดินหน้านะคะสู่การเป็นรัฐบาลให้ได้
เพราะเราเชื่อมั่นว่าคนอีสานเนี่ยต้องการให้สอสอเนี่ยเพื่อมาเป็นรัฐบาล

สองค่ะ
นั่นก็คือในวันที่สิบ
ก็บรรยากาศดีทีเดียวนะคะวันนี้นะคะ